สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในเรื่องของลายมือค่ะถือว่าเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยสถิติที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
คือคนในสมัยโบราณค่ะเขาจะมีการจดสถิตินะคะว่าลายมือแบบไหนชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะ
และในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาแนะนำสามลายมือเศรษฐีนะคะ
ที่ใครที่มีเส้นลายมืออย่างที่หมอไก่บอกไปนะคะรับรองว่ารวยรวยรวยอย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะว่าลายมือของคุณจะเป็นแบบสามเส้นลายมือที่หมอไก่กำลังจะบอกนี้หรือเปล่า
เส้นลายมือแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นเส้นลายมือของคนที่มีโชคค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวเองจะมีโชคหรือมีลาบหรือเปล่านะคะ
ต้องดูที่เส้นลาบเลยค่ะเส้นลาบนะคะดูได้ง่ายค่ะ
ก็คือเขาเรียกว่าจะเป็นเส้นตรงนะคะที่ขนานกับเส้นชีวิตนะคะ
เส้นชีวิตคืออะไรเส้นชีวิตก็คือเป็นเส้นที่โอบตรงโคนนิ้วโป้งนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่มีเส้นขนาดเล็กนะคะอยู่ตรงเส้นชีวิตเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าจะมีโอกาสได้โชคได้ลาบแต่ว่าเป็นลาบก้อนเล็กพอหอมปากหอมคอเท่านั้นค่ะ
เส้นลาบนะคะไม่ได้มีแบบเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่จะมีเส้นลาบอีกแบบหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเป็นเส้นที่มันตั้งขึ้นมาจากเส้นชีวิตค่ะ
ลักษณะคล้ายกับขนเส้นเล็กนะคะที่ตั้งชี้ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่มีเส้นลาบแบบนี้ก็จะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภ
แต่ว่าจะได้โชคลาภนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
แต่ถ้าใครนะคะที่มีเส้นลาบแบบนี้แต่ว่าเป็นเส้นที่ยาวขึ้นมานะคะ
จากเส้นชีวิตนะคะเรียกได้ว่าเป็นเส้นหนวดมังกร
หมายถึงว่าจะมีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าหวังในเรื่องเงินก็มีโอกาสที่จะได้เหนือความคาดหมายนั่นเองค่ะ
ส่วนเส้นลายมือที่สามนะคะที่หมอไก่จะมาบอกนะคะ
เป็นเส้นลายมือวาสนาเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ
สำหรับเส้นนี้นะคะถ้าใครมีเนี่ยโอ้โหถือว่าปังปุริเย่มากมากค่ะ
วิธีการสังเกตเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ
ถ้าใครที่มีเส้นวาสนานะคะแล้วแต่กิ่งก้านนะคะ
ไปเป็นสามเส้นค่ะก็คือชี้ไปทางเนินพุธนะคะ
เนินพุธก็คือเนินที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะคะ
แล้วก็ชี้ไปทางเนินอาทิตย์หมายถึงใต้นิ้วนาง
และชี้ไปยังเนินเสานะคะก็คือหมายถึงว่าใต้นิ้วกลางนั่นเองนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครมีแบบนี้เนี่ยแสดงว่าดวงชะตามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ในเรื่องฐานะการเงินอย่างยิ่งเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ลาบจรนะคะแต่ว่าจะได้ทีเป็นก้อนใหญ่เลยค่ะ
สำหรับใครที่ส่องลายมือของตัวเองแล้ว
ไม่ได้มีเส้นลายมืออย่างที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เพราะว่าจริงแล้วนะคะวิธีการเสริมดวงในเรื่องของการเงินเนี่ย
ก็มีหลายวิธีและได้ผลจริงนะคะ
วิธีแรกค่ะก็คือการทำบุญด้วยอาหารการกินหรือว่าน้ำนะคะ
เพราะว่าผลจากการทำบุญประเภทนี้ค่ะ
จะส่งผลในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ
ยิ่งมีโอกาสได้ไปทำบุญกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนจริงเนี่ย
ยิ่งจะได้รับอานิสงส์คูณสองนะคะ
ลับอย่างต่อมานะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะ
เพื่อความดวงดีในเรื่องของการเงินนั่นก็คือ
การจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์นั่นเองค่ะ
ความเป็นจริงแล้วเราควรที่จะเคลียร์กระเป๋าสตางค์ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำให้กระเป๋าสตางค์ของเราโล่งนะคะ

ก็จะเป็นการเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของเราได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ลับอย่างที่สามที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของสีมงคลค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณค่ะจะไปซื้อกระเป๋าสตางค์นะคะ
หรือว่าซื้อรถหรือว่าใช้ของอะไรที่เราต้องใช้อยู่ตลอดเวลามีความใกล้ตัวอยู่ตลอดเวลา
เราควรที่จะเลือกเป็นสีมงคลตามวันเกิดต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ
ถ้าคุณอยากจะมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะ
ขอแนะนำว่าให้คุณนะคะเลือกใช้สีม่วงเป็นแกนหลักในชีวิตอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะ
ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะสีที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินของคุณนั่นก็คือสีส้มนะคะ
คนที่เกิดในวันอังคารค่ะถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเฮงๆปังๆในเรื่องของการเงินให้เลือกใช้สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เป็นหลักนะคะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะก็ขอแนะนำว่าให้คุณเลือกใช้สีฟ้านะคะ
ก็จะเป็นอะไรที่ดีกับกระเป๋าสตางค์ของคุณมากค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสีที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะก็คือสีชมพูค่ะ
คนที่เกิดในวันพระรหัสบดีนะคะสีที่ดีกับกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะนั่นก็คือสีเหลืองสีครีมนั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์ขอแนะนำให้จัดไปเลยค่ะสีเขียวเหนียวซับนะคะ
สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะถ้าอยากจะเฮงเฮงปังๆในเรื่องของการเงินนะคะต้องจัดไปเลยค่ะสีแดงนั่นเองค่ะ
ง่ายเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการเสริมดวงทั้งสามวิธีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอไก่
ไม่ใช่เป็นโชคลาภอย่างนั้นหมายถึงโชคลาภไม่ใช่เป็นลาบข้าวเหนียว
ส้มตำแต่ของผมมีแน่นอน

นี่คือลายมือผมชัดเจนว่ารวยแน่นอน

ลายมือคุณเอาปากกาเขียนไง

ลบไม่ออก
อย่างนี้ไม่เรียกรวยของจริง

ก็ไปปรับใช้กันได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ